พอหลังจากผ่าลุงเสร็จหมอออกมาบอกอะไรป้า
เขาบอกว่ามันเอาออกไม่ได้นะคุณป้าเพราะว่ามันใหญ่
ไอ้ตัวเนื้องอกอะมันหุ้มเส้นเลือดแดงไปแล้วเส้นเลือดใหญ่ อ๋อ

ตายเลยหมอบอกว่าตายเลยค่ะที่

เมื่อวานคืออดีตพรุ่งนี้คืออนาคต
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดสู้ไปด้วยกัน
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ แต่มันก็ต้องสู้อะเนาะ
เนี่ยเราหันไปเห็นน่ะในบ้านเราอะลมหายใจรวยลินกันหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเราไม่สู้คนนึงแล้วจะทำไงไปไม่ได้
ชีวิตเดินไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้
เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ต้องไปต้องสู้อย่างเดียว
ลมลอยโชยแก้มแบบแก้มลังแก แกล้งกันแท้ๆลังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

ร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่
แน่นอนที่สุดนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้เรามีนัดกันนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ง่ายง่ายที่สุดแล้วสำหรับเกมโชว์ทุกวันนี้นะครับ

ร้องครบสิบเพลงเนื้อเพลงไม่ผิดเลย
รับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ

ให้มายืนพูดคุยกันไปแล้วนิดนึงนะคะ
แต่ว่าวันนี้แหละจะมาเริ่มพูดคุยกันแบบเจาะลึก

เป็นคนที่แข็งแรงคนเดียวเลยในครอบครัว
ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือสามีค่ะ
เพราะว่าคุณสามีไม่สบายนะคะ
คือคุณลุงเป็นมะเร็งระยะที่สี่แล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของคุณป้าสมจิตกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสมจิต นามสกุลอยู่กลัด
อายุ หกสิบ ปี อยู่จังหวัดนครสวรรค์ตำบลเขากะลาค่ะ
ที่บ้านของป้าอยู่ด้วยกัน

มีพ่อแม่แล้วก็แฟนแล้วก็ตัวป้า
พ่อชื่อเลิกอายุเก้าสิบปีค่ะ
พ่อป่วยเป็นถุงลมโป่งพอง

เพราะแกสูบบุหรี่จัดสูบยาเส้น
พออายุมากเข้าไอหนักค่ะ
แม่ชื่อพัวอายุแปดสิบเจ็ดปี

เหมือนเบลอถามอะไรแล้วตอบไม่ตรงคำถาม

หมอบอกว่ามีเลือดออกในสมอง
ก็รักษาด้วยการให้ยาละลายริ่มเลือด

ขาส่วนล่างมันไม่มีแรงยืน

คนต่อไปก็แฟนชื่อนายมา

แฟนป่วยเป็นมะเร็งตับ

เขาก็เลยดูแลตามอาการ
อยู่กับแฟนมา ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ

เราอย่าไปคิดถึงว่าเฮ้ยเราจะตายนะ
เราต้องสู้ทำใจให้สบาย
สรุปก็คือสี่คนในบ้าน
มีป้าคนเดียวที่ทำงานได้และแข็งแรง
อีกสามคนก็เป็นคนป่วยหมดเลย
ทุกวันนี้ป้ามีอาชีพทำไล่
ตอนนี้มันเพิ่งจะลงมือปลูก

ไม่ได้ของมันตายขาดทุนเพราะว่ามันลงทุนเยอะตรงที่ว่าไหนจะจ้างเขาปากอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเองไม่ได้มันก็ไม่ทันฝน
ป้าทำงานตั้งแต่ประมาณสักสองโมงเช้าที่ออกไปถึงไร่
ทำถึงประมาณเที่ยง
พอเที่ยงเข้ามากินข้าวเสร็จก็ลงมือทำแป้งทำอะไร

มีโรตีไข่โรตีธรรมดา
กำไรที่ป้าขายได้แต่ละวันนั้นน่าจะได้ประมาณสองร้อย
ได้ค่ากับข้าวก็พอได้ดูแลครอบครัว
ความภูมิใจของป้าก็คือได้เลี้ยงพ่อแม่

เหมือนตอนที่เขาเคยเลี้ยงเรามา

เวลาไปตลาดทีจะไม่นึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัว
ไม่เคยคิดว่าแกอายุยืนแล้ว

ถ้าคิดถึงว่าเขาจะต้องไปต้องจากเราเนี่ย

ก็ห่วงไม่อยากให้อยากเขาทำงานอะ
กลัวเขาจะซุด
พอเปิดมาแล้วก้อนเนื้อมันใหญ่เกิน

ถ้าเกิดเอาออกเขาก็จะเสียชีวิตทันที

ถ้ามันแบ่งได้เราก็อยากจะแบ่งเนอะ

กลัวว่าเขาจะจากไปมากเลย
ทุกวันถึงทำอะไรไม่ได้

เราก็ไม่รู้จะไปหันหน้าหาใคร
จะรักไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายนะ

สิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือ
รถเข็นแม่ต้องไปยืมอนามัยมา
รถเข็นเนี่ยมีความสำคัญกับที่บ้านคือ
อุ้มแม่แล้วก็เอาใส่รถเข็นไปอาบน้ำ

อยากได้มีของตัวเอง

วันนี้อยากมาทำเพื่อแม่สักครั้งนึง

ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ

แต่ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยซ้ำไป

ทั้งบ้านนี้นะฮะหกสิบ หกสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเรียกว่า

สมจิตแกเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง

แต่ว่าไม่ใช่ว่าหมายความว่าไม่ป่วยอะไรนะคะ

คือมีป้าแกนี่แหละที่ยังพอไหว

นะครับคุณป้าสมจิตจะทำสำเร็จหรือไม่
และต้องการเงินทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่

ขยันและอดทนเพื่อสามคนในบ้านที่ไม่แข็งแรง

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าตรงกลางเลยค่ะคุณป้าค่ะ

คุณป้าสมจิตคราวที่แล้ว
เรามาพูดคุยกันเล็กน้อย

ไปหาหมอมาแล้วก็พอไหว

หมอว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประคับประคองดู

ครั้งที่แล้วที่ไม่สามารถมาได้เพราะว่าอะไรคะคุณป้าคะ

แต่วันนี้ร่างกายพอไหวก็เลยอยากมาให้กำลังใจป้า

วันนี้ไหวนะครับคุณลุงครับ

มันก็เจ็บข้างในตรงชายโครงด้านขวาเนี่ย
กระทั่งพูดมันก็แป๊บอยู่
คือดูข้างนอกนี่ดูไม่ออกเลยว่าไม่สบายนะคุณลุง
แต่ว่าภายในเนี่ยเรามีปัญหาคุณหมอว่าไงบ้างคะ
หมอว่าก็ต้องประคับประคองตามอาการ

คุณป้าสรุปว่าหมอบอกว่าคุณลุงเป็นอะไร

เป็นที่ตับอ่อนนะคะ ค่ะ ตับอ่อน
คุณป้าพอคุณหมอวินิจฉัยโรคมาแล้วบอกว่าอยู่ในช่วงที่จะต้องประคับประคอง
พอคุณหมอบอกอย่างนี้คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
อึ้งเลย เหมือนเหมือนเหมือนช็อกไม่รู้จะถามอะไรหมอต่อได้เลย
คือไปรู้อีกทีนึงก็คือเป็นระยะนี้แล้ว ระยะนี้แล้ว
อาการเดิมทีลุงแกก็นิ่งมาไม่ได้เป็นอะไรทำงานช่วยกัน ทำงานช่วยกัน

วันนั้นแกปวดท้องแกรู้สึกแกแย่

พอไปหาหมอเสร็จนานไหมหมอวินิจฉัยโรคอยู่นานไหมป้า
ตอนแรกเลยไปโรงพยาบาลอำเภอ แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่ จ้ะ
ทีแรกเลยเขาสันนิษฐานว่าเป็นถุงน้ำดี
อันนี้ก็เลยว่าไม่แน่ใจก็เลยให้อัลตราซาวด์ดูที่โรงพยาบาลใหญ่

เครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบว่าอย่างนั้นใช่
ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่พอส่งไปปุ๊บ
ไปซาวไปอะไรดูแล้วนะก็เลยนัดใหม่ตอนนี้นัดมาผ่าเห็นก้อนเนื้อแล้ว
ให้กลับบ้านไปก่อนให้กลับบ้านแล้วนัดวันผ่านัดวันผ่า

สรุปแล้วตั้งแต่วันนัดก็คือเป็นเดือน
ว่าเขาเขาคงตัดออกไปแล้วเนอะเขาผ่าแล้วอะ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเอาออกไม่ได้นะคุณป้าเพราะว่ามันใหญ่
มันใหญ่เท่ากำกำมือกำปั้นหมอเลยนะอ่า เอาออกไม่ได้ คือผ่าได้แต่เอาออก
ไอ้ตัวเนื้องอกอะมันหุ้มเส้นเลือดแดงไปแล้วเส้นเลือดใหญ่ อ๋อคือมัน
มันดันกินเส้นเลือดไปแล้วมันอ้วนอ้วนจนทับเส้นเลือดไปแล้ว
ถ้าพาเอาออกเส้นเลือดแดงก็จะขาด ตาย ตายเลย หมอบอกว่าตายเลยค่ะที่
จ๋าพอป้าได้รับข้อมูลจากหมอว่าสามีเราเป็นแบบนี้
อาการเป็นแบบนี้ ป้ารู้สึกยังไงครั้งแรกที่หมอบอก
ครั้งแรกที่หมอบอกคือคืออึ้งเลยอะพูดไม่รู้จะถามอะไรหมอต่อได้อีกเลย
พอหมอบอกอะไรก็ได้แต่พยักหน้าพยักหน้าค่ะค่ะ แล้วก็กลับมานั่งที่
และคืนนั้นทั้งคืนป้าจะไม่หลับเลยคือแต่คนป่วยเนี่ยอยู่บนเตียง
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเรายังไงเพราะเรารู้
แต่เราก็ได้นึกสงสารว่าเออเขาไม่รู้ตัวเนอะว่าเขาเป็นยังไง
แต่เราก็เวลาเราลุกขึ้นมาเขามีไข้เราก็เช็ดตัว
แต่พอพอลุกมาเนี่ยเราต้องยิ้มนะ เพราะว่ากลัวคนไข้หมดกำลังใจ
ครับแต่เราอะไปนอนใต้แบบมันมันเป็นเตียงอะรวมเนอะ
ร้องไห้ ร้องไห้แล้วก็คืนนั้นไม่หลับเลยร้องไห้แต่
แต่พอแฟนหยุกหยิกเราก็จะเอามือเอื้อมไปจับมือเขาให้กำลังใจเขา
ไว้เพราะว่ากลัวเขาคิดมากอะไรอย่างเงี้ย พอลุกขึ้นมาหาเขาเราก็จะ ครับ
ตา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีกวันสองวันก็กินข้าวได้เพราะว่าตอนแรกอะ
เขาจะใส่อะไรนะท่อใส่เข้าไปใส่เข้าไปทั้งเครื่องช่วยหายใจ
ออกซิเจนแล้วก็มันจะมีน้ำที่เขาออกจากท่อน้ำดีเพราะว่ามันตันมันไม่ระบายออกตามปกติ
มันก็จะยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ตอนตอนแรกเลยถามหมอเมื่อไหร่จะกินข้าวได้
หมอบอกจนกว่าไอ้น้ำเนี่ยเขียวๆเนี่ยมันจะหมดไปแล้วแหละถึงจะกินได้
หกวันที่ไม่ได้กินอะไรเลย จะ ไม่อิ่ม ค่ะ ลุงจ๋า จำวันที่อยู่โรงพยาบาลได้ไหม?
ลุงสลบไปกี่วันกว่าจะได้สติ ไม่รู้เลยฟื้นมาวันแรก ไม่รู้
คุยอะไรคำแรกกับเมียลุง ก็ยกมือจับมือ
บอกไม่ตายแล้ว ครับ บอกเขาว่าเราไม่ตายแล้ว วันแรกที่ป้าบอกลุง
ป้าบอกลุงว่าไง ก็บอกว่าตา อันนี้ตาต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ
อย่าไปกินอะไรที่มันแสลงขอให้กินไว้พวกปลา
เขาบอกว่าทำไมอะก็เลยบอกว่าตาไม่ต้องกลัวเนอะ
มันหมอเขาบอกว่ามันเป็นมะเร็งไอ้ก้อนเนื้อนั้นน่ะแต่เดี๋ยวหมอเขาจะให้ยา
อ่ามันจะได้ฝ่อลง แล้วหลังจากป้าบอกว่าลุงเป็นมะเร็ง
ลุงแกว่าไง ลุงแกก็อึ้งนะ
จ๋านับตั้งแต่วันที่รู้ว่าเป็นนะจนถึงวันนี้
ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ ปีกว่า ปีกว่า ยังยังไม่สองปี
จ๋าพอหลังจากรู้ว่าเราเป็นมะเร็งลุงเอากำลังใจมาจากไหน
ที่จะต้องฮึดสู้นอกจากสู้กับความรู้สึกว่า
เราเป็นมะเร็งแล้วก็ยังต้องสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดด้วย
ทีแรกเองก็นึกเสียใจเหมือนกันนะครับ ครับ
แต่แล้วก็เห็นแฟนยายก็ทำงานหนักนี้เราก็จะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้
ต้องให้กำลังใจเขาเดี๋ยวเขาจะหมดกำลังใจไปกับเราด้วย
เราก็ต้องปลอบใจเขาให้เขาสู้ ไปกับเรา
เราก็พยายามสู้ คิดว่า ชีวิตมันยังไงก็ต้องตายอยู่ดี
ก็ทำใจให้สบายไปก่อน ไม่ต้องคิดมาก
เราจะต้องสร้างกำลังใจเพื่อลุกขึ้นมาสู้เห็นเขาบอกว่าถ้ากำลังใจดี
มีโอกาสที่จะต้านในโรคมะเร็งร้ายเนี่ยได้ เขาบอกว่าโรคนี้มันกลัวอย่างเดียวคือกลัวความสุข ค่ะ
เขาถึงพยายามให้ให้ใช้ชีวิตปกติ ส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาคือคนที่ยอมแพ้ตั้งแต่แรก
ใช่ป้าจ๋าเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมแล้วปกติเวลาผู้เข้าแข่งขันมา
เราจะให้คนที่มาจากทางบ้านให้กำลังใจคนที่จะเล่นแต่วันนี้ป้าอยู่บนเวทีนะ
แหละต้องให้กำลังใจลุงก่อนจะเล่นเพราะว่าวันนี้ป้าก็มาสู้เพื่อลุงด้วย ค่ะ ครับ
เชิญป้าคุยกับลุงได้เลยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันค่ะป้าเชิญจ้ะ
ตา ตาไม่ต้องคิดมากนะ สู้ๆไปด้วยกัน ช่างมัน จ้า จ้า
เมื่อวานคืออดีต พรุ่งนี้คืออนาคต ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปคิดอะไรมาก
จริงค่ะคนเรามีแค่สามวันเมื่อวานวันนี้วันพรุ่งนี้
เมื่อวานเราใช้ไปแล้ววันนี้เรากำลังใช้อยู่พรุ่งนี้เรายังไปไม่ถึง
เพราะฉะนั้นป้าอยู่กับเราวันนี้และวินาทีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เป็นวินาทีสำคัญครับ
ว่าเราจะเริ่มเข้าเกมจ้ะป้า แต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะครับ
เราก็ต้องมาถามกันก่อนนะครับว่ามารายการของเราแล้วนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคุณป้าสมจิตนักสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นค่ะ แปดหมื่นบาทครับ
ป้าจ๋าแปดหมื่นที่ป้าอยากได้
ที่อยากเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตป้าจะเอาไปทำอะไรบ้าง

โอ้โหเป็นหนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อยากได้รถเข็นด้วยจริงอันดับแรกต้องน่าจะต้องเอาไปเป็นรถเข็นก่อน
สมจิตร้องเพลงให้พวกเราฟังโดยเนื้อเพลงไม่ผิดเลย

พร้อมค่ะสู้ไหมสู้ค่ะ

เอาละครับมาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่แหละครับเพลงแรกของป้าสมจิตนะครับ
ยังไงต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่มีเงินทุนสะสม
ถ้าไม่ผ่านเพลงแรกนี้กลับบ้านมือเปล่าเลยนะครับ

เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยร้องที่ว่าจริงจัง
หรือว่าแบบแกะเนื้ออะไรเลย
เพลงนี้ต้องไปอย่างเดียวนะฮะจะหยุดอะไรก็ไม่ได้นะครับ

ผมถามป้าแค่นี้เองนะครับว่า
ตัวช่วยครับในเพลงแรกนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ

แผ่นป้ายนะครับบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ
ป้าสมจิตครับ แผ่นไหนครับ

เมื่อกี้แอบเห็นลุงเชียร์แผ่นที่หกนะแต่ไม่ทันแล้ว

มาดูกันก่อนนะครับว่าแผ่นนี้จะเป็นอะไรนะครับ
สมจิตเลือกแผ่นที่สองและตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ
เพราะว่าคือร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ

คำเดียวเองนะฮะ
ว่าไม่น่าพอหรอกครับป้าสมจิต

เพราะว่าเหลือสิทธิ์อีกสองแผ่นนะครับป้าสมจิต
เพราะฉะนั้นตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับป้าสมจิตเลือก

ตอนนี้นะครับได้ไปแล้วนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำ

มาดูแผ่นที่สี่กันนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สี่นะครับป้าสมจิตเลือกได้

เปลี่ยนเพลงนี้ก็ยังพอมีความหวังนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนว่าเพลงที่จะเปิดให้ป้าฟังเป็นเพลงอะไรกันแน่

จ๋าเพลงนี้ง่ายกว่าเพลงแรกไหมจ๊ะ

ถ้าจะร้องเพลงนี้แทนแล้วมีตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำด้วยป้าคิดว่าจะทำได้ไหมครับ

เมื่อผู้แข่งขันตัดสินใจแล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจ
เป็นอันว่าเลือกเพลงนี้แทนใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงแล้วก็ยังมีสิทธิ์ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ

ลุงมา ครับอวยพรภรรยาหน่อยครับผม

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
บัวงามชูดอ

ดอก

ควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตาม
ยำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม
แววกรองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม
ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั้นและเขาสุมกองไฟไล่ยุง
แอบมานั่งเพียงหลังแนบชายตะริง
เพลงรักอ้อยอิงรอยมาจากท้ายทุ่ง
ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง
ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง
ลมลอยโชยแก้มแบบแก้มลังแก แกล้งกันแท้ๆลังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิ
ลม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต